เรื่องนี้ก็เหมือนกันเอาจริงอยากฟังคำชี้แจงนะ
คุณผู้ชมมามุงมุงหน้าจอค่ะ

คุณผู้ชมเคยเจอไหมอันนี้ไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นกลง
แต่มีคนเขาไปเติมน้ำมัน
จ่ายตังค์ไปห้าร้อยพอเติมเสร็จปั๊บจะออกจากปั๊ม

น้ำมันไม่ขึ้น มันไม่กระดิกเลยอะคุณเออมันเป็นไปได้ยังไง

มาดูไม่ได้อะไร มาดู เติมปุ๊บมันขึ้นเลย ห้าร้อยเจมันจะขึ้นไหม ไอ้โอ้โหโคตรขี้
งเลย แล้วรอตำรวจผมจะไปธุระพี่ ผม

เติมให้ผมใหม่ แล้วมันจะขึ้นไหม ทำไมอะ เติมใหม่เลย เออ ไม่เอาแล้ว เงินห้าร้อย
ไม่เอาแล้วเอาไปเลย ไม่พ้นไม่เอาแล้ว เอาไปเลยห้าร้อยจะเติมใหม่
โอ้โหนี่คือเจ้าของรถเขาก็โวยวายใส่พนักงาน

เติมแล้วทำไมเกน้ำมันมันไม่ขึ้นเลยมันไม่กระดิกมันนิ่งอยู่ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวนะต่อให้น้ำมันจะแพงขนาดไหน
แต่เติมห้าร้อยมันต้องมีกระดิกบ้างสักหน่อยนึงใช่ไหมล่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะจริงคลิปนี้มันยาวประมาณเกือบห้านาทีเลยนะ
ใช่ฮะเถียงกันเสียงดังลั่นเลยปั๊มน้ำมันฮะ

เขาบอกว่าผมเติมแล้วเดี๋ยวผมรอตำรวจแล้วกันให้ตำรวจมาอะไรแบบนี้
เขายืนยันว่าถ้าไม่เติมบินมันออกไม่ได้
แต่ฝั่งรถเขาก็ยืนยันเหมือนกันบอกถ้าคุณเติมเกน้ำมันมันต้องขึ้น
ท้าเลยเอาไปอีกห้าร้อยบาทคุณลองเติมน้ำมันใหม่ให้ผมหน่อยสิ
ถ้าเกน้ำมันผมขึ้นนะนั่นแสดงว่าคุณโกง

ค่ะนี่แหละทีนี้มันก็เลยงงไงว่า

ปั๊มตรงนี้นะอยู่ตรงแถวบ้านคลองรัง
อยู่ริมถนนสายสามศูนย์สี่ขาล่อง
คือเขาตั้งใจจะเติมแล้วเดี๋ยวจะไปพัทยาชนบุรีไง
พอแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลคนก็บอกเอ๊ะโกงหรือเปล่า

เอางี้ไปที่ปั๊มเลยละกันค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปเจอนายชัยนรงค์เพชรผุดผ่อง
เป็นเจ้าของรถผู้เสียหายนะไปแจ้งความร้องทุกข์
กับทางพนักงานสอบสวนที่สพระเบาะไผ่ก็จะให้ตรวจสอบนี่แหละ
รวมถึงเล่าให้กับนักข่าวฟังด้วยบอกว่าเนี่ยหลังจากในคลิปนะพี่
ผมเถียงกันเนี่ยตอนแรกผมไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
แต่มีอยู่คำนึงที่ผมแบบโมโหโมโห

ถ้าเกิดว่าคิดว่าผมโกงไปหาหลักฐานมาดิ
บอกแบบนี้แล้วก็เถียงกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยปั๊มก็บอกว่าไปแจ้งความเถอะ

เขาก็เลยมาพบกับพนักงานสอบสวนจะให้เอาผิดเรื่องนี้

คือผมก็ไม่คิดว่าคลิปที่ผมออกไปมันเป็นข่าวไงครับคือผมก็กลัวว่ามันจะใช่ไหมมันจะมันก็มีสองแง่สามงามที่คนเขาคิดคนเขาดูข่าวเสียข่าวไว้ไม่ครบคือผมก็มาแจ้งความไว้ก่อน
เขาจะเปิดกล้องเขาบริสุทธิ์ใจเปิดกล้องผมก็บริสุทธิ์ที่จะไปดูหรือถ้าเขาไม่อะไรก็แล้วแต่ว่าทางผมไม่ได้อะไรไงครับคือผมต้องการจะมาแจ้งความไว้ก่อนเฉยๆครับผม
คือ มันมันเสียความรู้สึกไปแล้วพี่เติมมันไปห้าร้อยแล้วทำอย่างเงี้ยแล้วเจออย่างเงี้ยพี่คือเสียความรู้สึกไปแล้วครับ เออเนี่ยแหละฮะคือคือเราก็ถามเขาไปนะพี่
หรือว่าน้ำมันของพี่มันหมดเกลี้ยงจริง
เกลี้ยงจนเข็มมันตกลงไปสุดแล้ว
คือสุดยิ่งกว่าขีดสุดท้ายแล้ว
สมมุติเกิดว่ามันสุดกว่าขีดสุดท้าย

เติมไปห้าร้อยมันจะแค่กระดิกขึ้นมา

เพราะว่ามันควรจะขึ้นมาอีกสักนิดสักหน่อยก็ยังดี

แล้วเขาอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าผมก็ให้

ดูซิว่าเข็มมันกระดิกหรือเปล่า
จะได้ชัวร์กันว่าไอ้เข็มไมค์ของผมเอ้ยเข็มน้ำมันของผม
ทางฝั่งผู้เสียหายแล้วใช่ไหมแล้วดิฉันก็บอกแล้วว่าไปไปที่ปั๊มด้วยนักข่าวของเรานะไปเจอเด็กปั๊มคนนั้น

ไม่ให้ผมพูดทีนี้นักข่าวก็เลยเอาไงดีอะ
งั้นน้องใครที่สามารถให้ข้อมูลได้บ้าง

แล้วก็คิดว่าจะได้ข้อมูลปรากฏว่าผู้ช่วยผู้จัดการบอกว่า
ก็ไม่สามารถบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
แปลว่าตอนนี้ทางฝั่งปั๊มเรายังไม่ทราบข้อมูลอะไรเลย
แล้วจะตรวจสอบกันยังไงดีคุณเรื่องนี้
ก็คือทางรองผู้การจังหวัดปราจีนเนี่ยนะ

ตำรวจไปตรวจสอบการเติมน้ำมันซิ
ไปดูซิช่วงเวลานั้นมีการเติมน้ำมันจริงไหม
ไปดูหัวจ่ายยังไงมันเช็คได้ถูกไหม

แล้วกล้องวงจรปิดในปั๊มอย่างน้อยมันต้องรู้ว่าคุณ
มันต้องเห็นนะกล้องวงจรปิดในปั๊มมันมีอยู่แล้ว
แล้วก็เลยแอบถามรองผู้การไปไง
ท่านถ้าสมมุติเกิดปั๊มไม่ให้ความร่วมมือ

ดำเนินคดีข้อหาช่อกงได้เลย
ไม่แต่นี่คือปั๊มใหญ่ก็ต้องอาจจะต้องรอผู้บริหาร

แต่เมื่อกี้คุณผู้ชมได้เห็นเกของน้ำมันที่มันขึ้น

เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
คือเขาเอาไปเติมที่อีกปั๊มหนึ่ง

เมื่อกี้มีนี่นะอันที่เคน้ำมันมันขึ้นมีนะ

เนี่ย มีไหมขอดูอีกทีหนึ่ง
น้ำมันไม่ขึ้นห้าร้อยยังตกตกแบบ Aa.

แต่เมื่อกี้เห็นอันหนึ่งนะที่เกน้ำมันมันขึ้นแล้ว

นั่นเขาเอาไปเติมที่อีกปั๊มหนึ่ง

จนทำให้เกน้ำมันมันขึ้น